คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยช่วงประมาณบ่ายๆ
บ่ายโมงที่ผ่านมาปรากฏว่าเกิดไฟไหม้นะคะ
ร้านค้าที่ตลาดสาราน้ำร้อนถนนอรุณอมริน

ตอนนี้อยู่ระหว่างลุกไหม้และลุกลาม
อาสาสมัครอยู่ระหว่างการใช้น้ำครับ
ประมาณสักบ่ายโมงที่ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมดูเปลวเพลิง
ครับ นะคะคือกู้ภัยสถานีดับเพลิงเนี่ยต้องรีบไปเลยนะคะ
จุดที่เกิดเพลิงไหม้ก็คือที่ตลาดสาราน้ำร้อน
อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟธนบุรี
ใกล้กับโรงพยาบาลสิริราชจุดสำคัญทั้งนั้นเลย
ตรงถนนอรุณอมรินนะคะบางกอกน้อยนี่แหละนะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายของชำค่ะ
โครงสร้างเป็นไม้หลังคาสังกษี
เพราะฉะนั้นไฟมันก็ไปเร็วเลยนะคะ

ความเสียหายที่สรุปได้เนี่ยตอนนี้ก็คือไหม้ร้านค้าไปเจ็ดคูหานะคุณกาย
ดับเพลิงกู้ภัยบางขุนนลก็ต้องไปประมาณสักบ่ายโมง
ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ทุกคนวิ่งออกมาได้ทันเนี่ยค่ะนี่ตอนที่ดับเสร็จแล้วเจ็ดคูหาค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
แต่เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกทีหนึ่งค่ะ